สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนายกแถลงและประกาศเมื่อวาน
เพื่อจะควบคุมเรื่องการแพร่เชื้อโควิด๑๙
เป็นพรบเรียกกันง่ายว่าพรกฉุกเฉิน
แต่ยังไม่มีรายละเอียดครับ
รายละเอียดเนี่ยจะตามมาเย็นวันนี้เข้าใจว่า จะประกาศรายละเอียดออกมา
ฉะนั้นช่วงเวลาตั้งแต่เมื่อวานมาจนถึงวันนี้สองวันเนี่ยสี่สิบแปดชั่วโมง
จะนั่งคุยกันว่ารายละเอียดที่จะออกมาที่จะประกาศออกมานั้นเนี่ย เป็นยังไง
จะมีความเข้มมากน้อยแค่ไหน
เพราะต้องพิจารณากันหลายด้านครับ
ถ้าเข้มมากเกินไปเดี๋ยวก็เป็นห่วงผลกระทบ
เข้มน้อยเกินไปก็เอาไม่อยู่
ฉะนั้นนายกรัฐมนตรีและคณะที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้
จะต้องปรึกษาหารือกันเรียกว่าต้องสุมหัวคิดกันล่ะครับ

การประกาศเมื่อวานเนี่ยเป็นเพียงว่านายกรัฐมนตรีขออำนาจจากคณะรัฐมนตรีนะ
ว่านายกมีอำนาจที่จะทำอะไรต่ออะไรได้
เมื่อขออำนาจได้รับอำนาจได้รับอนุมัติมาแล้วก็มานั่งดู ว่า
สิ่งที่จะประกาศออกมานั้นเนี่ยจะเป็นยังไง
แต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้
แน่นอนครับ มันจะทำให้รัฐมีอำนาจดำเนินการบางอย่างที่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน
อันนี้หนีไม่พ้น แล้วเรื่องหลักๆที่จะได้รับผลกระทบ
เพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะมีห้ามห้าหกข้อ
หนึ่ง ห้ามมิให้บุคคลใด ออกนอกเคหสถานภายในระยะเวลาที่กำหนด
ระยะเวลาที่กำหนดก็จะประกาศออกมาวันนี้
ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมหรือเมื่อมั่วสุมกัน
ห้ามการเสนอข่าวหรือทำให้แพร่หลายผ่านสื่อใดอันจัด
จะทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว หรือเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ห้ามใช้เส้นทางคมนาคมหรือยานพาหนะหรือ กำหนดเงื่อนไขในการใช้
ห้ามการใช้อาคารหรือเข้าไปหรืออยู่ในสถานที่ใด
ให้อบพยพประชาชนออกจากพื้นที่ที่กำหนดเพื่อความปลอดภัย
นี่คือกรอบกว้างของพรบฉุกเฉิน
ฉะนั้นถ้าดูตามนี้
สำคัญที่สุดก็ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งคือการ
ห้ามออกจากบ้านในช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหน
ถ้าคนที่คุ้นเคยกับเรื่องนี้หน่อยเขาจะเรียกว่าเคอร์ฟิลล
จะมีการประกาศเคอร์ฟิลล์ว่า
ห้ามออกจากบ้านตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหน
อันนี้ต้องคอยฟังวันนี้
ตกลงนายกจะทำยังไง

ประกาศห้ามเบาก่อนแล้วค่อยหนักขึ้นหรือเอาให้หนักซะก่อน แล้วค่อยผ่อนปลนทีหลัง
อันนี้แล้วแต่วิธีการ แล้วประกาศนี้ก็จะครอบคลุม ทั่วประเทศ
แต่ว่าบางจังหวัดอาจจะเข้มเข้มมากเข้มน้อย ไม่เหมือนกัน
หน้าที่ของพวกเราประชาชนคนไทยคือ ให้ความร่วมมือครับ
และไม่ควรจะ ไม่ควรจะดื้อรั้น เพราะว่าในประกาศนี้
จะมีทั้งตำรวจมีทั้งทหารมีทั้งข้าราชการพลเรือน
เข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาดูแล
นี่เป็นการประกาศพรกฉุกเฉิน ที่ออกมาเพื่อหยุดยั้งยับยั้ง
การแพร่ของโรคโควิด คือเรื่องของสุขภาพอนามัย
มันไม่ได้ออกมาเพื่อจะ
รักษาอำนาจหรือออกมาเพื่อใช้อำนาจที่เข้มข้น
เพื่อรักษาอำนาจของผู้มีอำนาจไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ฉะนั้นก็ไม่ควรจะมี
ไม่ควรจะมีเหตุผลใดที่จะไม่ปฏิบัติตาม
ไม่ควรจะมีแรงต้านไม่ควรจะมีความพยายามที่จะ
ขัดขวางใดๆทั้งสิ้นเพราะนี่เป็นเรื่องของประชาชน ทุกคน

การห้ามเสนอข่าวหรือทำให้แพร่หลายผ่านสื่อใด

เพราะว่าในช่วงเวลาที่ที่ผ่านมาเนี่ย
ออนไลน์นักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลาย
ฉวยโอกาสในช่วงที่คน หวาดหวั่นหวั่นไหว
ไม่รู้ข่าวไหนเท็จข่าวไหนจริง
โอ้โห ออกมาเยอะไปหมดเลยครับ
ต่อไปนี้เนี่ยมีความผิดนะครับ

ถ้าไปโพสต์ในสิ่งที่ทำให้ประชาชนสับสน

ก็ควรระวังเพราะท่านจะมีความผิด
เอาละนั่นคือเรื่องของการประกาศ
ประกาศใช้พรกรฉุกเฉิน
ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องที่ผมบอกมา สองสาม วันแล้วว่า
มาตรการเยียวยา ต้องเร็ว

อาจจะเป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้คือสามสิบเอ็ดมีนา

รัฐบาลก็ ก็รีบประกาศออกมา
แล้วก็เร่งออกมาออกมาแล้วครับ

ทีนี้มาดูว่าแต่ละเรื่องเนี่ย

หมวดแรกเนี่ยว่าด้วยการเสริมสภาพคล่องก่อน

สำหรับนักธุรกิจ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ตกลงว่าเขาจะจ่ายเงินให้คนละ ห้าพัน บาท
ต่อเดือนเป็นเวลาสามเดือน จ่ายให้ใครมั่งครับ
จ่ายให้ลูกจ้างลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ
จำนวนสามล้านคน อีกพวกหนึ่งคือพวกที่อยู่ในระบบประกันสังคม
เขาจะเพิ่มสิทธิกรณีว่างงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่าย อันนี้จะรวมถึงกรณีนายจ้างไม่ให้ทำงาน
ให้รับเงินได้ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ที่นายจ้างไม่ให้ทำงานหยุดร้านเนี่ยนะ
หรือสองกรณีรัฐสั่งให้หยุด อันนี้รับเงินได้ไม่เกินเก้าสิบวัน
คนประเภทนี้ รายละเอียดก็คือว่าต้องไปลงทะเบียนครับ ไปลงทะเบียน
เขาเปิดให้ลงทะเบียนทางออนไลน์เดี๋ยวท่านไปศึกษาเอาเอง
ว่าเขาใช้อะไรเราไม่ทิ้งกันดอตคอมเนี่ย หรือถ้าไปลงทะเบียนที่ธนาคาร
ไปที่ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารธกส นี่สำหรับ คนที่จะได้รับ
ห้าพัน บาท ลูกจ้างที่ไม่มีระบบประกันสังคมก็ได้ด้วยนะครับ
ทีนี้ขยับขึ้นมานิดนึง ประเภทที่
เงินกู้ มันจะมีสินเชื่อฉุกเฉินเนี่ย
ประมาณหนึ่งหมื่นบาทต่อราย
ให้กู้หนึ่งหมื่นบาทต่อราย
ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน

ขยับมาอีกนิดนึงสินเชื่อพิเศษ

ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
อันนี้ต้องมีหลักประกันครับ

โรงจำนำสำนักงานธนาคารอาสนานุเคราะห์
เขากดดอกเบี้ยให้ต่ำที่สุด
เขาใส่เงินลงมา สองพัน ล้านบาท
คิดดอกเบี้ยไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ต่อเดือน

คนที่จะเอาของไปจำนงจำนำเนี่ย

ลดภาระค่าใช้จ่าย

เขาจะยืดการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
โน่นไปถึงเดือนสิงหาคมหก

หากลดยอนเบี้ยประกันสุขภาพเพิ่มขึ้น
เป็น สองหมื่นห้าพัน บาท
เว้นภาษีเงินได้สำหรับค่าเสี่ยงภัย
กับบุคลากรทางการแพทย์

ยกไปเลยภาษี ส่วนนักธุรกิจ
ท่องเที่ยวที่เจออาการหนักมาตลอด
เขาก็มีแยกออกมาเงินเยียวยาเนี่ย

อีกหมื่นล้านบาทแยกออกมาเลย

การปล่อยสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการ

นี่หมายถึงผู้ประกอบการท่องเที่ยว
เพราะคนที่อยู่ในแวดวงท่องเที่ยว

ฉะนั้นโดยมาตรการต่างเหล่านี้
ก็ถือว่ารัฐบาลทำได้เร็ว

อย่าอย่ายุบยิ้มอย่าจุกจิกจู้จี้

ทำยังไงที่จะอำนวยความสะดวก
เขาไม่มีจะกินอย่าเรื่องมาก

นโยบายดีของรัฐบาล
ก็มาเสียหายเพราะผู้ปฏิบัติ

ให้คนที่จะไปรับเงินเนี่ย
โอ้โหกว่าจะได้มาสักห้าพันบาท

เอาละครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

รื่องที่วันนี้ยุ่งยากนะอาจารย์ การขอเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าคืน วันนี้ในโซเชียลแล้วก็คนที่เข้าไปในเว็บของการไฟฟ้า ว่าเว็บล่มเลยครับอาจารย์ เออ นั่นน่ะสิ เว็บล่ม เว็บล่มค่ะดิฉันเข้าไปตั้งแต่เมื่อเช้าอุ้ยก็เว็บล่มแต่ว่าโชคดี
นี่คือลองเข้าแบบถี่มากท้ายที่สุดก็ทำได้